เรามาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับคุณผู้ชมครับ
วันที่มีการเปิดตัวพักเพื่อชาตินะครับเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
มีการจับตาไปที่หญิงสาวคนหนึ่งเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ของพักนะครับ
เธอเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวสาวนะครับ
วันนี้เราจะไปเจาะประเด็นว่าเพราะอะไรอดีตผู้ประกาศข่าวสาวคนนี้
จึงได้หันเหเปลี่ยนเส้นทางสายสื่อสารมวลชนมาเข้าสู่ถนนการเมือง
และร่วมงานกับพักเพื่อชาติรวมทั้งยังเป็นว่าที่โคศกหญิงของพักด้วยนะครับ

เป็นอีกหนึ่งพรรคการเมืองที่ถูกจับตาอยู่ตอนนี้สำหรับพรรคเพื่อชาติ
เพราะแค่เปิดตัวกองเชียร์ผู้ให้การสนับสนุน
ก็ทำเอาคอการเมืองถึงกับต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียว
ก็เพราะแต่ละคนล้วนแล้วแต่มีบทบาทในสนามการเมืองทั้งนั้น
แต่วันเปิดตัวกองเชียร์และสมาชิกพัก
อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
หลายคนเขาก็ไปสะดุดตากับหญิงสาวสวยผู้หนึ่ง
ซึ่งยืนอยู่ท่ามกลางชายหนุ่ม
ว่าเธอผู้นี้คือใครมีความเป็นไปและเป็นมาอย่างไร
อดีตก็เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ค่ะเดียก็โลดแล่นอยู่ในวงการสื่อนะคะ
มาตั้งแต่ตัวเองอายุประมาณ สิบแปด ปีแล้ว
แล้วก็ทำพิธีกรหลายๆช่องที่เป็นช่องหลัก

รู้ที่มาที่ไปของน้องเดียเขาไปแล้ว
มันก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุไฉนถึงสนใจ
และตัดสินใจก้าวมาเดินบนเส้นทางการเมือง
เหมือนรุ่นพี่สื่อมวลชนหลายคน
การเมืองเนี่ยคือศิลปะอันละเอียดอ่อนต่อการใช้ชีวิตของคนเรา

ถ้าอยากต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆอะค่ะ

การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น

ให้สตรีเนี่ยมีบทบาทในภาคของสังคมธุรกิจ
การเมืองเทียบเท่ากับผู้ชาย
อย่างน้อยเดียอาจจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะคะ

ที่จะทำให้ สามารถที่จะขับเคลื่อนในส่วนนี้ได้
อยู่ภายใต้สังกัดพรรคเพื่อชาติแบบนี้
เชื่อว่าคงเกิดคำถามสารพัด
ว่าทำไมทำไมเลือกที่จะเข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อชาติ
เจ้าตัวก็รีบออกตัวว่า
เหตุที่ตัดสินใจมาอยู่กับพรรคน้องใหม่พรรคนี้
ก็เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเปิดโอกาส
ให้ผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ได้แสดงออกความคิดเห็น
เจ้าตัวยังออกตัวปฏิเสธอีกว่า
ไม่ได้เป็นเด็กเส้นใครทั้งนั้น
แต่เพราะอุดมการที่สื่อตรงกัน
เลยได้เข้ามาร่วมงานกับพรรคเพื่อชาติ
เพราะเดียได้ยินว่าพรรคเพื่อชาติเนี่ย
เป็นพรรคเกาะกลางของประชาธิปไตย
ที่เขาออกตัวว่าอย่างที่บอกไป

แต่วันนี้เรามารวมกัน มาทำประโยชน์
เพื่อสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อชาติ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนรุ่นใหม่ที่สนใจที่จะเข้ามาทำงานการเมือง
แต่อนาคตจะเป็นเช่นไรน้องเดียก็บอกว่า
ขึ้นอยู่กับโอกาสและการตัดสินใจของประชาชนเขาแหละค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายเจ้าตัวยังกระซิบว่า
ในอนาคตอันใกล้ที่จะมีการประชุมใหญ่พรรคเพื่อชาติเดือนหน้านี้
อาจจะมีชื่อเกรดปียานั่งอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของพรรคเพื่อชาติ
ถึงเวลานั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบเก้าอี้ทางการเมืองของเธอ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน